ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีสจคนดัง
ในพื้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วก็ยิงปืนไปในทิศทางป้อมยามของตำรวจ
แล้วไปเจาะเข้าที่อ่างเลี้ยงปลาเป็นอ่างปูนซีเมนนะครับ
เหตุการณ์นี้ล่าสุดมีความคืบหน้าแล้ว
เจ้าตัวมาพบกับตำรวจแล้วเรียบร้อย
แล้วก็บอกถึงการก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยว่าเกิดจากอะไร
ย้อนกลับไปดูภาพหลักฐานภาพจากวงจรปิดกันก่อนครับ

ก็คือตอนที่เขาเดินออกมาริมถนนตรงนี้
ใกล้กับที่มีรถยนต์จอดอยู่สองคันและมีมอเตอร์ไซค์จอดด้วย
แล้วเขาก็ยิงปั้งอันนี้คือนัดแรกยิงตรงนี้ก่อนยิงขึ้นฟ้า
หลังจากนั้นครับเขาเดินข้ามฝั่งไป
แล้วก็ไปลั่นโป้งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามกับพิกัดตรงนี้นะครับ
ซึ่งฝั่งตรงข้ามของถนนเนี่ยจะเป็นเหมือนกับป้อมยามตำรวจ
แล้วตรงนั้นเนี่ยกระสุนที่ลั่นนัดที่สองไปเจาะเข้าที่อ่างปูนซีเมนเลี้ยงปลา

แล้วก็ข้ามกลับมาแล้วก็มายิงปืนขึ้นฟ้าอีกโป้งเป็นนัดที่สาม
เหล่านี้ครับเป็นภาพหลักฐานสจคนดังในจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
เขายิงปืนทำไมเนี่ยสองสามนัด
นอกจากนี้ในวงจรปิดถ้าฟังดีๆจะได้ยินประโยคที่เขาพูดทำนองว่า
คือถ้ามีปัญหาก็มีผมยอมออกจากตำแหน่ง ก่อนจะยิงปืน อืม
แล้วก็มีคนเรียกสจสจ
แล้วเขาก็มีการพูดถึงตำรวจด้วยมีตำรวจไหมอะไรแบบนี้ครับ เออ
ทะเลาะกับตำรวจหรือไม่อย่างไร นั่นน่ะสิคะ
สุดท้ายแล้วพอเขาข้ามกลับมายิงปืนอีกนัดหนึ่ง
แล้วก็ขึ้นรถสีดำขับออกไปครับ
อาสาสมัครตำรวจสองนายที่อยู่ในเหตุการณ์และเขานั่งกินข้าวอยู่หลังป้อมตำรวจ
ตกใจสะดุ้งเลยโป้งแรกกำลังกินข้าวอยู่ครับ
หันมามองหาต้นทางเสียงมาจากไหน
แล้วก็เห็นว่าสจคนนั้นกำลังเดินข้ามฝั่งมา
แล้วก็เข้ามาถามป้อมนี้ไม่มีตำรวจอยู่เหรอ
พูดจบชักปืนยิงอีกนั่นเป็นแบบนี้ครับ
ล่าสุดครับ เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบอ่างเลี้ยงปลานี้
เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีร่องรอยที่ปูนกระเทาะออก
แล้วก็มีปลอกกระสุนติดอยู่ข้างในตรงจุดนี้
บางจุด เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคือต้องไปเช็คให้ดีเลยมันรั่วหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าหากว่าเอามือออกมาน้ำมันไหลจ้อออกมาแบบนี้
ก็ต้องมีการอุด ปิดจุดที่รั่วเอาไว้
แล้วก็ควานหาหลักฐานเพิ่มเติมในบ่อเผื่อเจอข้อมูลต่างเพิ่มนะฮะ
วันนี้ครับผู้การจังหวัดเพชรบูรณ์ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็สั่งให้เร่งดำเนินคดีต้องเอาความคืบหน้ามาให้ได้

และย้ำเลยว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย
คือถ้าคุณเมาแล้วแสดงท่าทีแบบนี้
พูดจาพาดพิงถึงตำรวจเนี่ยไม่เคารพยำเกรงกัน
ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายหรือเหมือนไม่กลัวกฎหมาย
ก็ต้องว่าไปตามกฎกติกา

สจเบิร์ตหรือว่านายสมภพ

เดินทางไปมอบตัวพร้อมกับปืนจุดสาม
นี่ครับ ไปที่สพบึงสามพัน
แล้วเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเมื่อคืนนี้นั่งดื่มอยู่

แล้วมีความเข้าใจผิดนิดหน่อย
เลยออกมายิงปืนขึ้นฟ้า
นั่นคือที่มาของนัดแรก ค่ะ
เดินออกมาแล้วยิงปืนตรงจุดนี้ครับ
ส่วนที่เห็นว่าข้ามถนนไปที่ฝั่งป้อมตำรวจ
จริงแล้วตั้งใจจะไปลาผู้ใหญ่บ้าน

เขาบอกแบบนี้ผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่ในป้อม

กระสุนไปเจาะเข้าที่อ่างเลี้ยงปลาปูนซีเมนนั่นแหละ

ผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงเข้าไปที่ป้อมตำรวจ

เพราะไม่ได้มีเรื่องทะเลาะบาดหมางกับตำรวจ

ขอโทษตำรวจที่ทำให้เกิดความเสียหาย
ฟังสจเบิร์ตคนนี้หน่อยครับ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
ก็เลยเป็นที่มาของการยิงปืนขึ้นฟ้า

โดยผิดกฎหมายนะครับไม่มีเหตุอันควร

เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการสืบสอบ
ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไป
และถ้าพบความผิดเพิ่มก็คงต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเช่นเดียวกันครับ
ไม่ว่าจะใหญ่มาจากไหนก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทยเหมือนกันนะคะ